พาคุณผู้ชมไปที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีไปที่ร้านขายข้าวต้มทรงเครื่อง
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้อุตส่าห์ซื้อมาเพราะเวลายืนขายข้าวต้มนานมันปวดหลัง
เก้าอี้นอนคุณดูรถคันนี้รถตู้นะมากันทั้งแก๊งเลยค่ะ
มิจฉาชีพมิจฉาชีพคนร้ายค่ะมันมาแบบนี้นะคะแล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดหน้าร้านจับภาพได้
ค่อยลงมาจากรถตู้คันนี้คุณเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรมันใช้รถตู้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ มันมีรถตู้ในการที่จะมาขนของเลยเหรอเนี่ยลงมาแล้วค่ะ
แล้วจู่ไปหยิบเก้าอี้ไปข้างร้านขายข้าวต้มเนี่ยแหละค่ะ
คุณเห็นไหมเก้าอี้วงกลมสีแดงอะ อ่า
เดี๋ยวนะ ใช่ ค่ะ มันเป็นเก้าอี้แบบเอาไว้นอนได้อะ ใช่ไหม
สุดท้ายยกไปอย่างนั้นอะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
คำถามเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้เหรอนะคะ
ทีมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากเจ้าของร้านข้าวต้มทรงเครื่องนะคะ
ร้านนี้แหละชื่อว่าคุณนัทโชคพึ่งเมืองศิลป์อายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
บอกว่าเช้ามืดของวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดของทางร้านเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้
รถตู้รับพนักงานแห่งหนึ่งมาจอดอ๋อรถตู้รับพนักงาน
รถตู้รับพนักงานแห่งหนึ่งมาจอดรถบริเวณหน้าร้านของเขา
สักพักหนึ่งมีคนลงมาจากรถแล้วก็เดินเข้ามาข้างร้าน
หยิบเอาเก้าอี้เป็นลักษณะเก้าอี้นอนนะคะ
สบายใจใจเย็นแล้วออกรถไปแบบนี้ค่ะ
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ตั้งใจจอดรถแล้วก็ลงมาสักขนาดนี้นะ
คุณนัทโชคเจ้าของร้านบอกว่าเพิ่งจะซื้อเก้าอี้ตัวนี้
เก้าอี้พับลักษณะคือนอนได้ มาใหม่เลยป้ายแดงเพิ่งถอยมาเลยนะคะ
ในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเพื่อใช้สำหรับนั่งพักเอ็นหลังตอนที่
หลังจากที่ขายข้าวต้มเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้ค่ะ
มีรูปให้ดูด้วยนะคะคือบางทีเขาขายข้าวต้มนานนาน

ใช่ค่ะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอยากฝากเตือนให้กับทุกคนนะคะ
เฉพาะพี่น้องชาวศรีราชาชนบุรีบอกว่า
เขาเปรียบเปลยได้น่าเห็นใจ

ก็บอกว่าตอนนี้โจรมันชุมยิ่งกว่ายุงอีกครับ
สำหรับคนที่เอาไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรทำ
ควรที่จะอยากจะให้นำเก้าอี้มาคืน
ถึงแม้ว่าราคาแค่แปดร้อยห้าสิบบาทหาซื้อใหม่ก็ได้
แต่คุณนัทโชคบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะมันคือน้ำพักน้ำแรงของผมอืม

ผมยังให้โอกาสคุณนะดูข่าวจากไทยรัฐทีวีเสร็จแล้วนะ
รีบเอามาคืนเอามาคืนตอนดึกก็ได้

ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ไม่ใช่เป็นของใหญ่โตอะไรแต่ว่าเป็นของที่เรานอนพักผ่อนในเวลาทำงานเวลาเจ็บหลังถ้าเอาไปแล้วเนี่ยเราก็จะเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นรถตู้คันนี้เขาฝากไว้ด้วยนะครับกล้องทุกอย่างเห็นจับจ้องได้หมดและก็กล้องของวิสุทธ์หรือว่ากล้องของผมก็ฉายเห็นได้หมดว่าตัว
คุณแน่นอนไม่ผิดพลาดแต่ผมยังไม่ตามเอาเรื่องตอนนี้ยังให้โอกาสเอาของมาคืนให้ผมอยู่ก่อนตีห้าคืนนี้ถ้ามาคืนผมจะยกเรื่องทั้งหมดนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณณัฐโชคใจดีมากมีการขีดเส้นตายด้วยกี่โมงนะคะ ตีตีนี่มันหกโมงกว่าแล้วอะ ไม่รู้ได้หรือยังนะครับ เออไม่รู้ว่าเมื่อคืน ถ้าถ้าดูอยู่ส่งมาบอกหน่อยนะครับ